ที่จังหวัดชายนาฏค่ะเกิดเหตุสลดขึ้นระหว่างอดีตนะ
เป็นอดีตนะคะสองสามีพันรยา
เขาเลิกกันมาสองปีแล้วค่ะแต่ว่าล่าสุดเขากลับมาเจอกัน
เกิดการแทงกันค่ะฝ่ายหญิงเนี่ยถูกแทงจนเสียชีวิต
ส่วนฝ่ายชายถูกแทงเหมือนกันบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะ
ตอนนี้ยังไม่ทราบสาเหตุเลยว่าทำไมเขาถึงกลับมาทะเลาะกันแบบนี้นะคะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งที่ตำบลวังไก่เถื่อน
อำเภอหันคาจังหวัดชัยนาธค่ะ
จุดเกิดเหตุนะคะที่บริเวณห้องนอนชั้นล่าง
พบศพนางสาวนิตยาชื่นพักอายุยี่สิบเก้าปี
ถูกแทงที่ท้องค่ะไส้ไหลเลย
รวมทั้งหมดสามแผล
ในที่เกิดเหตุเลือดเลอะเต็มพื้นเลย
นอนเสียชีวิตอยู่ที่พื้น
ข้างกันพบมีดทำครัวเป็นด้ามไม้ค่ะ
ความยาวห้านิ้วมีคราบเลือดติดอยู่ด้วย
ส่วนคู่กรณีไม่ใช่ใครที่ไหน
เป็นอดีตสามีชื่อว่านายธเนธสุ่มเสมออายุสามสิบปี
นายธเนธถูกแทงเหมือนกันนะคะที่คอ
ราวนมด้านซ้ายแขนซ้ายนอนจมกองเลือดอยู่ในห้องนอนข้างกันนะคะ
ญาติมาเห็นต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเลยเพราะอาการสาหัส
ตำรวจสพหันคาค่ะสอบสวนพยานทราบว่านายธเนศ
เป็นผู้ช่วยช่างที่อบตวังไก่เถื่อน ส่วนฝ่ายหญิงเป็นภรรยาแยกกันอยู่
ฝ่ายหญิงนี่ขี่รถจักรยานยนต์มาหานายธเนธที่บ้าน ค่ะ
และมาอยู่กันแค่สองคนนะคะไม่มีใครอยู่ในบ้านเลย
จนกระทั่งบ่ายสามครึ่งนายธเนธโทรหาญาติ
บอกว่าจะตายแล้วจะตายแล้วญาติก็เลยรีบเข้ามาดูโอ้โห
นอนจมกองเลือดอยู่ต้องรีบพาส่งโรงพยาบาลและแจ้งตำรวจค่ะ
แต่ทีนี้จากการตรวจสอบเฟซบุ๊กนายธเนศพบว่าก่อนเกิดเหตุที่จะโทรหาญาติเนี่ย
ตอนบ่ายสามค่ะเขาได้โพสต์นะคะลักษณะโพสต์แปลก
ข้อความเขียนแบบนี้ค่ะ ขอโทษทุกคนนะครับที่ทำแบบนี้
ผมเสียใจครับชาติหน้ามีจริงเราคงได้เจอกัน เป็นความหมาย แปลก อ้าว อืม
เหมือนรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ตำรวจยังไม่สามารถเข้าไปสอบปาก
คำนายธเนธได้นะคะเพราะว่าตอนนี้อาการสาหัส

จึงทำให้มีบาดแผลชะกันทั้งสองฝ่าย

และภาพคู่นี่คือไปเที่ยวเพชรบูรณ์ด้วยกัน

พบว่านายธเนธยังคงรักษาตัวในห้องฉุกเฉิน

เนื่องจากมีบาดแผลที่หลอดลม
ที่ใต้ราวนมด้านซ้ายและข้อมือข้างซ้าย
เจ้าหน้าที่ต้องส่งกำลังไปเฝ้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วย
เรื่องต้นตำรวจคาดว่านายธเนธน่าจะก่อเหตุลงมือแทงฝ่ายหญิงก่อน
เพราะเคลียร์ปัญหาไม่ลงตัวและจะทำการฆ่าตัวตาย
แต่อย่างไรก็ตามตำรวจไม่ได้สรุปสำนวนนะคะต้องรอสอบปากคำนายธเนศก่อน
ขณะที่นายวัญชัยชื่นพักอายุห้าสิบเจ็ดปีพ่อของผู้ตายค่ะ
บอกว่าเจอลูกสาวครั้งสุดท้ายก็ตอนเช้าวันก่อนเกิดเหตุนั่นแหละ
ไม่มีใครรู้ว่าลูกสาวจะออกไปหาอดีตลูกเขย
สำหรับนิสัยอดีตลูกเขยก็ต้องถามเลยว่าเป็นคนยังไง
อารมณ์ร้ายไหมหุนหันพลันเล่นไหม

ไม่ได้เป็นคนอารมณ์ร้อนอารมณ์ร้ายอะไร
ทั้งคู่คบกันมาสิบกว่าปี
แต่งงานกันแต่อย่าร้างกันไปสองปีก่อน

ไปมาหาสู่ลักษณะเหมือนเพื่อน
ส่วนตัวคุณพ่อเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
เพราะก่อนหน้านี้ไม่มีทีท่าจะทะเลาะกันให้เห็น
ไม่คิดว่าจะมาก่อเหตุแบบนี้ฟังเสียงคุณพ่อ
ค่ะ เขาเป็นคนเรียบเงียบ

ยังงงเลยก็ยังตะลึงอยู่เนี่ย
พ่อของผู้ตายบอกด้วยนะคะว่าแม้จะไม่รู้สาเหตุ
นายธเนธลงมือก่อเหตุแต่ก็ไม่ได้ติดใจค่ะ
ให้อภัยให้อภัยกับสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ
อย่างไรก็ตามก็ต้องแสดงความเสียใจนะคะ